เฟี้ยวฟ้าวนะฮะฟ้าวเฟี้ยวดีกว่าเฟี้ยวฟ้าวกันคือตัวน้องสาว
ฟ้าวเฟี้ยวหรือเบลเนี่ยพี่ชายของเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้เนี่ย
เขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้วล่ะต้องออกมาโพสต์ปกป้องหลังจากที่หนุ่มกัญชัยได้ออกมาอ่านข่าวของน้องสาว
และผู้แสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอถึงเรื่องความเชื่อของพญานาค อืม
แล้วก็เรื่องที่ถูกลอตเตอรี่โดยระบุพี่หนุ่มครับ อืมครับ
ด้วยความเคารพนะครับพี่เป็นคนหนึ่งที่ผมรู้จักในวงการบันเทิงมานาน
ในอดีตพี่ก็เคยทำให้น้องสาวผมเจ็บมาแล้ว อะยังไงต่อ
เพราะอะไรหนุ่มไปแว้งเขาเหรอ อ่านได้อ่านก่อน
เชิญไปออกรายการแล้วก็ไม่ปกป้องอืมนะตามสัจจะจำได้ไหมครับอืม
ซึ่งผมให้อภัยพี่อโหสิกรรมให้พี่ไม่อยากมีเวรกรรมต่อกัน
ในครั้งนี้ในฐานะพี่ชาย ผมคิดว่าการที่พี่หนุ่มพูดจาวิจารณ์ในเรื่องของคนคนหนึ่ง
เขาศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใจอันบริสุทธิ์อืมเป็นการเปรียบเทียบก็ดีครับอืม
การวิจารณ์ก็ดีพี่หนุ่มเป็นผู้ใหญ่ พี่ ควรมีจรรยาบรรณในการนำเสนอข่าว
การรักและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน
น้องอิมเขาทำในพื้นที่ของเขาให้กับทุกคนและกรยานมิตรของเขาทั่วโลก
ที่รักปู่พญานาคแม่พญาแม่ย่าพญานาคนะฮะให้กับลูกหลานพญานาคทุกๆคน
อีกอย่างการที่จะเอารูปน้องอิมเอาข้อความน้องอิมที่มาโพสต์มาอ่าน
แฮชแท็กไม่ควรจะข้ามใจความสำคัญทั้งทั้งที่ภาพแล้วก็ข้อความบอกชัดเจนว่า
แฟนคลับเนี่ยเขาส่งมาให้นะฮะเขาว่าอย่างนั้น
ผมยังรักเคารพพี่หนุ่มเสมอแต่เรื่องนี้ผมและอีกหลายคนที่รักพ่อปู่พญานาค
แม่พญานาคพี่อย่าเอาเรื่องนี้มาพูดมาหัวเราะกันเองแบบนี้
ส่วนเรื่องน้องอิมถูกลอตเตอรี่นะฮะหรือลอตเตอรี่ที่น้องอิมถูกเนี่ย
ที่พี่หนุ่มบอกทำไมไม่เอามาโพสต์ก่อนข้างหน้าล่ะขอบคุณนะครับที่ยังห่วงใย
กลัวคนจะมาคอรหาน้องผมอันนี้ขอพูดก่อนนิดนึงได้ไหม อืม
ไม่ได้อะไรเลยนะตอนแรกรู้ไหมข่าวเขานำเสนอยังไง
เขานำเสนอว่าพวกเธอเป็นคนที่รับซื้อลอตเตอรี่คนถูกแล้วด้วยซ้ำไป
เพื่อที่จะขายวัตถุมงคล อันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะแบบ
เอออ่านเองเอ๊ะฉันก็ขึ้นเองหรือเปล่านะฮะเรื่องนี้มันจบไปนานแล้ว
เผื่อพี่หนุ่มจะยังไม่รู้น้องอิมมีการไลฟ์สดนะฮะ
ตอนผลรางวัลออกยังไม่จบน้องเขาไลฟ์สดอยู่นะฮะ
อิมได้ถ่ายรูปลอตเตอรี่ที่ถูกกว่าเก้าสิบกว่าใบอืม
ก่อนกองสลากจะจบการถ่ายทอดสดด้วยซ้ำไป
ซึ่งผมก็รู้นะครับแล้วก็เขาก็รู้กันทั่วประเทศอยู่แล้ว
ส่วนพี่มดดำพี่ก็เป็นลูกหลานพญานาค
เคารพสัทธาพี่ก็รู้อยู่แก่ใจถ้าพี่จะมาที่นี่มาได้เลยครับ
เบอร์โทรผมพี่ก็มีเออฉันมีจริง
แต่มีอย่างหนึ่งนะครับสำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่
เป็นสถานที่ปฏิสถานพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้า
พญานาคทุกตระกูลผู้ที่มีผู้ที่จะมาสการะกราบไหว้
ควรมีสัมมาคารวะ พูดจาสุภาพหรือง่ายๆว่ากูไร้มารยาท เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ควรมีความนอบน้อมต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผมเชิญพี่มากราบที่นี่ได้เลยครับ
ยินดีครับจะได้เห็นกับตา ที่นี่ผมแม่ผมสร้างด้วยความรักและศรัทธาเป็นเช่นไร อ่า อ่า
แล้วก็มีการแท็กถึงกัญชัย มดดำเห็นไหมฮะเฟี้ยวฟ้าวรถเมย์ แล้วก็พี่มดด้วย รถเมย์ด้วยยัง
เซฟพญานาคเซฟเฟี้ยวฟ้าวโอเค
เมื่อกี้ทั้งหมดคือในกรณีของเบลพี่ชายของทางเฟี้ยวฟ้าวหรือทางอิมเนี่ยที่ลงมานะครับ
ผมขออนุญาตให้กลับไปดูเทปวันนั้นที่ผมพูดหน่อยนะฮะอะขอดูหน่อยครับ
ก่อสร้างถ้ำอยู่มีบริเวณวงกลมสีแดงตรงไหนคะ
ไหนดูสิไหนวงกลมแดงๆตัวไหนวงกลมสีแดงแดงวงกลมสีแดง
ตรงต้นไม้ใกล้เสาเข็ม ไหนวะไหน ไหนวะ
ตรงต้นไม้ใกล้เสาเข็มจะดูดูดูเป็นรูปหน้าองค์พญานาค
พญานาคอะไรนั่นใบไม้มันแห้ง นั่นไง ไหนหนุ่ม ตรงกลาง
ปากงับนั่นน่ะ ใบไม้แห้ง ไม่ใช่พญานาคเนอะ
ไม่ใช่ขอโทษนะนี่ผมผมไม่ได้ดูถูกไม่ได้ลบหลู่นะ
ให้ผมดูเนี่ยผมดูไม่เป็นพญานาคผมดูเป็นหัวหมูด้วย
ไหนวะ เลย นั่นไงสีน้ำตาล ผมนั่นน่ะผมดูเป็นหัวหมูผมไปดูพญานาค
หัวหมูอ้าปากแงบแงบอยู่นั่นน่ะ เห็นไหมล่ะ
เออก็ถูกใช่ไหมคุณดูเป็นหัวหมูป่ะล่ะ
คุณหนุ่มคุณหนุ่มอะไรแต่เขาถูกลอตเตอรี่ทุกงวด
ก็บอกแล้วไงบอกว่าให้เอามาออกเอามาโชว์ก่อนที่จะมีการประกาศผล
จะได้เพื่อนพี่น้องชาวบ้านชาวช่อง

คือทีนี้มีคนคอลหาเขาเยอะ ก็ไม่อยากให้อิมไปถูกคอลหา
รายการต้องมาออกรายการพวกเรานี่แหละ
เอออิมก็ควรจะต้องแบบว่าเอามาประกาศให้เอามาให้ดูก่อนอะ
มาตามกระชาพามาดูดีกว่า เออไป
ไปเลยเดี๋ยวฉันไปสำนักอิมมาดีกว่าดูซิจะถูกไหม
ไปได้ไหม ไปสิ ขออิมเลยเนี่ยขอ
เดินทางได้ยังอะได้แล้วเนอะ ได้แล้วเชียงใหม่ได้แล้ว ได้แล้ว
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ
ผมได้มีโอกาสพูด ข้อหนึ่งก่อนเลย ผมขออนุญาตพูดเรื่องนี้ก่อนนะฮะผม
ผมจะพูดเป็นข้อเลยนะเมื่อกี้ที่คุณมดดำถามว่า
ที่ทางฝั่งเขาเองเนี่ยได้มีการพูดมาบอกว่า เคยเชิญไปออกรายการ
แล้วไม่ปกป้อง ผมบอกงี้เลยนะฮะ
รายการนั้นคือรายการปากโป้ง นะฮะในครั้งนั้นคุณอิมน้องคุณเองเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ผมว่าคุณจำได้มีปัญหากับอดีตแฟนคือคุณแอ๊ก จำได้ไหม โอ้นานแล้วเนาะ
จำได้ไหม แอ๊กณัฐวุฒิอ่าเนี่ยนะฮะเขาเป็นเขามีปัญหากันเรื่องของการทำรายการที่ช่องห้า จำได้จำได้
แล้วเขาก็เลิกกัน แล้วก็มีประเด็นกันเสร็จปุ๊บเนี่ย นานมากแล้ว
เราก็มีโอกาสพูดคุยกันก็คุยสัมภาษณ์กันไปแต่คุณอิมเนี่ยหลุดปากมาคำนึงว่า
เหมือนกับถูกแอคเนี่ยโกง พอใช้คำว่าโกงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อืม
แอ๊กกับพ่อแม่ของแอ๊กเนี่ยเขาไม่ยอม เขาก็ไปไล่ฟ้องเลย อ๋อ
ไปแจ้งความผมแจ้งความนุ้ยสุจีราซึ่งตอนนั้นเนี่ยตั้งคันอยู่
ท้องแก่อยู่แล้วก็แจ้งความแล้วก็ฟ้องอิม
สามคนที่โดนหมดเลย ปรากฏสุดท้ายผมกับนุ้ยเนี่ยนะ
ต้องไปปอท ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ ด้วยสาเหตุที่อิมเนี่ย
พูดคำว่าโกงออกไปผมก็บอกว่าอิมอิมก็โทรมาปรึกษาผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะลองคุยให้ ผมก็พูดผมก็บอกผมจะคุยให้ อืม
หลังจากนั้นผมเนี่ยตามแอ๊กเนี่ยนะฮะไปเจอพ่อแม่เขาที่บ้าน
ผมขับรถตามเขาไปเลยนะจนกระทั่งไปเจอผมเนี่ยยกมือไหว้พ่อแม่เขาบอก
ผมขอโทษนะครับถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรที่มันไม่ดี
และทำให้รู้สึกว่าดูเป็นการหมินประมาทคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแอค
ผมไม่ได้มีเจตนาและผมก็เชื่อว่าอิมไม่ได้มีเจตนาผมขอโทษแทนนุ้ยด้วย
แล้วนุ้ยเนี่ยท้องแก่อยู่ผมไม่อยากให้นุ้ยเนี่ย
ต้องแบบเดินทางไปขึ้นศาลทั้งที่ตัวเองท้องแก่อยู่ผมขอโทษแทนน้องทุกคน
ผมรับผิดชอบเอง พ่อของอิมเอ้ยพ่อของแอ๊ก
กับแม่ของแอ๊กแล้วต่อหน้าแอ๊กด้วยบอกว่าไงป่ะโอเคคุณหนุ่มใน
คุณกล้าที่จะมากราบขอโทษผมแบบเนี้ยผมถอนฟ้องคุณทั้งสองคน
คือผมกับนุ้ยแต่ผมไม่ถอนอิมอืมพี่ก็บอกว่าทำไมถึงไม่ถอนอิมครับ
ก็ถอนไหนก็ถอนก็ถอนทั้งหมดเลยละกันสิ่งที่เขาตอบกลับมาคืออะไรรู้ไหม
อ๋อไม่ได้หรอกเพราะอิมไปพูดว่าลูกเขาเนี่ยทุกรายการ
ถึงรายการคุณด้วยถ้าไม่เชื่อเรื่องนี้ไปถามนุ้ย
ไปถามพ่อแม่แอ๊กถามแอ๊กดูได้ว่าผมพูดเรื่องจริงไหม
จบนะฮะเรื่องที่ผมพูดจบแล้วสุดท้ายอิมกับแอ๊กไปขึ้นศาลกัน
ส่วนคดีความอิมต้องขอโทษแอคในศาล เรื่องนี้ก็คือเป็นจบไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาพูดเรื่องอโหสิกรรมแบบนี้
มันไม่ดีหรอกนะครับเคลียร์นะเรื่องที่หนึ่งเคลียร์นะฮะ
แล้วถ้าคุณไม่เคยรู้เรื่องนี้รู้ไว้ด้วย นะรู้ไว้ด้วย
เรื่องที่สองผมจะชี้แจงให้ฟังนะครับวันนั้นที่ผมเห็นรูปนั้นน่ะ
แล้วคุณบอกว่าผมไปหัวเราะเยาะกันขอโทษนะ คุณเปรียบเทียบดีๆนะฮะ
ผมไม่ได้ลบหลู่นะแต่ผมเห็นอันนั้นเป็นหัวหมู
มันสิทธิ์ของผมอืมคุณจะให้บังคับให้ผมไปเห็นว่าเป็นพญานาค
เหมือนที่คุณเห็นมันก็คงไม่ใช่ ถูกป่ะฮะ
ผมนับถือพญาครุฑคุณจะเห็นว่านั่นเป็นอีกามันก็เรื่องของคุณ อืม
แต่ถ้าผมนับถืออะไรมันคืออยู่ที่ใจผม คุณไม่ต้องไปสนเสียงนกเสียงกาหรอก
ใครถูกหัวเราะยังไงคุณอย่ามาดึงเรื่องแบบนี้เข้ามาว่าโอ้โห
เดี๋ยวคนที่เขานับถือพญานาคจะโกรธจะเกลียดผม ผมอะนับถือพญานาคมาก่อนคุณ
ผมเนี่ยไปกราบไหว้มากับมดดำก่อนคุณตั้งแต่คุณยังวิ่งเล่นอยู่ด้วยมั้ง จริง
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาพูดอะไรแบบนี้มันเป็นการชักจูงให้คนที่เคารพพญานาคเนี่ย
มาด่าผมกับมดดำเพราะผมกับมดดำเนี่ยทำอะไรมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ผมเคารพมาก่อนหน้านี้บ้านผมก็มีพญานาคแต่อันเนี้ย ผมเห็นเป็นหัวหมูจริงๆ
แล้วคุณจะมาด่าผมทำไมนะฮะข้อที่สามเรื่องของสลากกินแบ่งหรือลอตเตอรี่
ที่คุณเอามาโชว์หลังจากที่มีการออกรางวัลไปแล้ว ผมพูดด้วยความหวังดี
เพราะอิมก็เป็นน้องผมคุณไม่ควรมาพูดอะไรแบบนี้หรอก
เพราะผมก็พูดชัดเจนว่าชาวบ้านนครหาว่าทำไมถึงเอามาออกที่หลัง
ถ้าออกที่หลังเนี่ยคนที่เสียผมพูดอย่างนี้เลยนะ
คุณคิดดูดีดีนะฮะ ดาราที่เขาเอาลอตเตอรี่เนี่ย
มาออกเอามาโชว์ในอินสตาแกรมหรือลงโซเชียลก่อน
ที่จะมีการประกาศผลสลากินแบ่งเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยนะ
มันอยู่ที่คนสองคนคือใครรู้ป่ะ คือตัวดาราเอง
กับตัวคนที่ตามดาราแล้วซื้อตาม แต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาลอตเตอรี่ของคุณเนี่ย
มาออกหลังจากที่มีการประกาศไปแล้วความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่คุณ
ความเสี่ยงอยู่ที่คนเขาตามคุณแล้วก็ไปซื้อของของคุณมา
แล้วเขาไม่ถูกขึ้นมาเนี่ยข้าวยากหมากแพงอยู่แล้ว
คุณไปทำอย่างงี้ได้ยังไง ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมไม่ได้โลกสวยนะ
แต่ผมว่าผมพูดเพื่อสังคม แล้วทุกวันนี้คุณคิดดูดิ
จะต้องมานั่งซื้อห่วงพญานาคต้องมานั่งซื้อลอตเตอรี่ต้องมาซื้อ

คุณเอาเงินไปจ่ายคืนเขาเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณแน่จริง
ผมท้าเลยเจ็ดงวดนะ คุณเอามาขึ้นก่อนถ้าถูกเดี๋ยวผมขึ้นไปกราบพญานาคของคุณ
จบเลยโอเคป่ะ เอออะเดี๋ยวผมพาคุณขึ้นไปด้วยนะครับ ไปรายการฉันนะ
แล้วสุดท้าย สิ่งที่ผมต้องอ่านมันเป็นข่าวที่ผมต้องอ่าน
มันคือบริบทของผมที่ต้องทำงาน ถูกไหมฮะ
ผมอยู่ในหน้าที่ของสื่อ กะละแมมาออกผมก็ถามตรงๆ อืม
มะตูมผมก็สัมภาษณ์ตรงๆผมก็พูดตรงๆในมุมของกะละแม
กระแมและมะตูมทุกวันนี้สองคนนี้ก็ไม่เคยมาด่าว่าอะไรผมนะ
ไม่เคยมาแซะไม่เคยมาอะไรผมเขาเข้าใจบริบทของผม
สองคนนี้คือน้องของผม แต่สำหรับคุณไม่ต้องรักผม
ไม่จำเป็นต้องรักอะไรผมเลยนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่า
ถ้าคุณไม่ได้เข้าใจบริบทของผมก็ไม่ต้องบอกว่านับถือเป็นพี่
ผมก็ไม่ได้เห็นว่าคุณเป็นน้องเราต่างคนต่างคนเดินคนละทาง
เท่านั้นเองจบแยกย้ายเพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย
ผมถูกต้องผมชัดเจนทุกวันนี้ผมยังไม่เคยขุดเรื่องคุณนะ
แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ผมขุดได้นะฮะไม่ใช่เรื่องยาก
อะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นอะไม่ใช่ผมไม่รู้แต่ผมไม่พูด
ผมว่าผมเคลียร์แค่นี้นะครับจบนะอย่าแล้วก็อย่าลงอะไรแบบเลอะเทอะแบบนี้อีก
ไม่งั้นเรื่องนี้ไม่จบนะครับ อะโอเค โอเค นะ หนูว่าคนที่จะอะ
เรื่องพญานาคเมื่อกี้ที่เราพูดไปในในมุมของพญานาค
จริงมีอีกหนึ่งคนที่เราเห็นอ้าวพี่หมอปลาไง ปลา
โทรถามดีกว่าโทรถามโทรถามหน่อย ถามเรื่อง
เรื่องพญานาคไง พี่เมย์แล้วเขาจะอยู่ นางจะรับเหรอ ไม่รู้เลยอะ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวรถเมย์โทรให้ วิดีโอคอลเหรอ ดูในไอจี วิดีโอคอลได้ไหม
เอาเป็นแบบไหน เอาวิดีโอเหรอ ของฉันเนี่ยแหละของฉัน คุณพอฉันเองเนี่ยแหละเนี่ยนะเดี๋ยวไม่เป็นไร นะฮะ นี่หมอปลา อืม
เดี๋ยวก่อนนะนี่ฉันมีไลน์นางเอ๊ะปลาชอบส่งอะไรมา ติดไหม
ไปโทรไป ปลา โทรศัพท์ด้วยกัญชัยซื้อให้ เออเออเออเอา ปลาไม่รับค่ะ
รับไหม จริงป่ะ นี่ค่ะปลาไม่รับค่ะปลาแก้วค่ะ เนี่ยมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ปลา เปิดกล้องสินั่นไงนั่นไงปลามา
ปลาอยู่บนรถปลา เธอเนี่ยเป็นคนชั่วเธอชอบไปลบหลู่พญานาคนะ
ลบหลู่ที่ไหนพี่ไม่ได้ลบหลู่เลยนะคุณมดดำขา เออเนี่ยวันนี้คือ
อยากจะถามว่าเรื่องที่แบบว่าพญานาคที่คุณมีความคิดเห็นยังไง
ที่หนุ่มกัญชัยเขาแบบว่าไปพูดนู่นพูดนี่เรื่องพญานาคมีจริงไหม
คือพี่พญานาคอะถ้าความเชื่อผมก็เชื่อว่าเขามีจริง
แต่เขาไม่มาสิงสถิตอยู่ในร่างใครมาหลอกลวงคนหรอกพี่ อ้าว
ทำไมปากหมาอย่างนั้นล่ะ อืม เอ้า
ยังไง คือยังไงเธอจะพูดว่ายังไง เข้าใจหรือยังคุณพี่
ไม่ผมก็จะบอกว่าตามพุทธศาสนาพญานาคก็มีจริงก็คือ สัตว์เดรัจฉานนี่แหละอืม
ที่เขาต้องการบำเพ็ญเพียร เขาเขาเขาเข้าใจไหมพี่ อืม
แต่วันนี้คนกำลังเอาเรื่องพญานาคน่ะมาเป็นแหล่งขาย อืม
หมอปลาครับ เห็นพวกคุณไปเรื่องอะไรพญานาคอะไรที่ไหนมานะล่า ครับ
สุดอะ ไม่ที่เพชรบูรณ์พี่โดม ที่มันมีเด็ก เด็กมันเห็นว่ามี อืม อืม
พญานาคเล่นอยู่ในน้ำใช่ไหม ทีเนี้ยผมก็บอกว่า เด็กกับจินตนาการ อืม
เพราะถ้ามีพญานาคอยู่จริงเราลองพิสูจน์ได้นะแล้วก็วิทย์บ่อน้ำไม่แห้งเลย
ดูจะเจอพญานาคหรือเปล่า อีบ้ามันเป็นภพเว้ยมันเป็นประตูข้ามมิติ
อีปลาอีบ้า วิทย์บ่อน้ำเลยดูดิพี่หมอ ไม่ใช่เพราะคุณพระดำก็เด็กก็บอกว่า
เขาเขาเห็นพญานาคมันเลื้อยเล่นน้ำอยู่ ถ้าเราวิดน้ำออกเราก็ต้องเจอ เออ
พญานาคคุณมดดำเราต้องพิสูจน์เรื่องนี้
เดี๋ยวเธอตายไม่ดีนะ แล้วพิสูจน์หรือยังอะพี่หมอปลา ได้พิสูจน์ยัง
คือก็ถ้าเขาวิทย์ผมจะไปพิสูจน์พี่ อ๋อ วิทย์ อืม หมอปลาครับผมถามนิดนึงดิ
พญานาคสามารถเนรมิตให้คนคนหนึ่งถูกหวยเจ็ดสิบ

กว่าจะไปซื้อได้แต่ละที่แต่ละที่เนี่ย

อันนั้นสร้างกระแสเพื่อให้คนไปสำนักหรือเปล่า อุ้ย อ้าวปากปากปาก

ปากปลา แล้วทำไมก่อนหน้าเนี้ยไม่โพสต์ล่ะครับไอ้ก่อนหวย
เขาบอกเขาไลฟ์ก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลจะถ่ายทอดเสร็จแล้ว
เขารู้กันทั้งประเทศนะคุณอยู่ที่ไหนก็บอกอย่างนั้น ถ้าแน่จริงคุณต้องแปะมาเลยว่าคุณซื้อมากี่ใบ ไม่ใช่คุณจะเอาใบที่เออถูกออกอย่างเดียว จะป้ากระมังหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น อ่า อืม อืม
ถ้าอยู่แบบนี้รัฐบาลเจ๊งแน่นอน เออ เออใช่เออเออเออใช่ เออถูกทีละกี่ใบอะเก้าสิบใบ

ร้อยร้อยห้าสิบใบยังเคยถูก จริงเลยนะ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยไอ้ไอ้พวกที่ถูกหวยแม่นๆก็ซื้อ
ซื้อนะฉันซื้อมาหมดแล้วรัฐบาลเด้งกำลังอ่า

งๆอันนี้คือเพื่อให้คนไปสำ

ซึ่งมันเยอะแยะมากมายไก่กองตะเวนซื้อลอตเตอรี่กันอะ

ถ้าแน่จริง ถ้าแน่จริงคุณโชว์ออกสื่อเลยโชว์โชว์ก่อนเลย
โชว์ว่าโชว์ว่าเฮ้ยงวดเนี้ยจะซื้อไปกี่เลข

กล้าไหมอะก็ไม่มีอะที่ไหนได้ซื้อมาเป็นพันๆเลขอะพี่

ปลาเออโอเคอันนี้ปลาพูดมีสาระอยู่ปลามีสาระปกติปลาพูดไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่
นะป้าพูดไม่เข้า ครับคุณมดดำ
ปลาพูดปกติไม่ค่อยเข้าหูชอบไปทุบไปเทิบอะไรอย่างนี้จะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
นะป่า โอเค

ป้าเป็น นะโอเคเออไปเถอะเธอจะไปไหนก็ไปเถอะ สวัสดีค่ะพี่หมอ นะ
โอเคก็ถือว่าเคลียร์นะครับก็จะได้พูดทีเดียวแล้วก็สื่อไม่ต้องมาถามผม
ผมก็เล่าตรงนี้แล้วก็คือสามารถเอาไปเอาไปลงได้ไม่เป็นไรนะ
ก่อนไปผมพูดแบบชัดเจนแล้วของคุณน่ะเขาบอกให้คุณไปที่นั่นเอาไหม
แต่คุณต้องหยุดด่าหยุดพูดนะเพราะว่าเขาไม่รับคนพูดจาไม่ดีคิดไม่ดีอย่างคุณเขาบอก
ไม่รู้ใช่ไหมคนที่มารยาทไม่ดีพอเธอ ใช่ไหมล่ะ งั้นก็เข้าไม่ได้
ฉันฉันยังแบบรักโลภโกรธหลงฉันยังอยู่เต็ม แต่หนูก็เห็นพี่ไปไหว้มาทั่วประเทศไทย
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่นะ ความแบบเราก็ไม่ลบหลู่เราไปว่า ความจริงนะคนที่ทำให้
มาฝากมดฉันเครื่องไงที่ช่องเก้าสมัยฉันวิ่งหากันใหญ่เลย
ฉันเครื่องที่อีพี่หนุ่มมึงเอาอะไรมาให้เนี่ยสำเพ็งเยอะมากอืม
จริงว่าหลังจากนั้นชีวิตจะเจออะไรอีกเพียบชีวิตจะเจออะไร
แบบว่าไม่แค่อาทิตย์เดียวด้วยอาทิตย์สองอาทิตย์เนอะที่แบบชีวิต
แบบอย่างนี้เลยอะจริงจริง ไม่หรอกคือเรื่องแบบนี้มันเป็น
เรื่องที่อยู่ในใจคือคุณนับถืออะไรคุณอะไรยังไง
ต้องพูด ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปบอกว่าถ้าเขาไม่ได้
นับถือต้องไปบังคับให้เขานับถือเหมือนเราอะมันไม่ใช่นะเออ
อย่างที่ผมบอกอะสมมุติผมไหว้พญาคุดบอกอุ้ยนั่นเป็นเหมือน
แต่ละคนอย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่บอกผมเห็นเป็นหัวหมูก็
แล้วยกมือไหว้ อู้ฉันเคยไปนั่งหล่อพระกันสองคนอะ
ข้างบนท้องฟ้ากลายเป็นพระที่เราหล่ออย่างนี้ก็เคยแต่เราพูดไม่ได้
เขาไปลำแล้วก็เจออะเจอเป็นแบบรูปเป็นรูปองค์พญานาคไงคุณแม่
ก็มีเอาจริงป่ะมีอะมีมีน่ะมีมีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่แบบว่า
อยู่ที่ว่า วันนี้ใครจะเอาอะไรมาหากิน ใช่ เนี่ยล่าสุดที่น้องเนี่ย
อ่าขึ้นอยู่ตรงนั้นเลย น้องธัญญาอาสยามอะ อะถ้าอย่างเงี้ยผมว่าคล้าย
อะถ้าอย่างนี้ผมก็จะบอกว่าอันนี้คล้ายกับพญานาคอะจริงๆ
อันนี้คือที่น้องธัญญาไปลำวงสวงล่าสุดแล้วเขาก็โพสต์ลงเนี่ย
ผมก็จะไม่บอกว่าเหมือนนะผมจะบอกเออคล้ายอันนี้คล้าย
มันก็คือแล้วแต่มุมมอง อย่างเมื่อกี้มุมมองเมื่อกี้ผมมองยังไง
ก็ไม่ไม่เหมือนพญานาค เออ มันเป็นความคิดส่วนบุคคล นะ
ก็นั่นไงจะมาจะมาบอกว่าผมนู่น นี่นั่นได้ไงอืม ต้องเหมือนมันไม่ได้
ก่อนไปอีกนิดนึงอย่าเอาลูกผมมาเกี่ยวอืม
เวลาไปโพสต์เพิร์สอะไรอย่าไปเอาลูกผมมาเกี่ยวว่าพี่ก็รักลูกพี่อะไร
ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกผมถ้าจะด่าด่าที่ผมหรือจะเอาลูกผมมาแซะมาแขวะ
ไม่เอา แค่นั้นเอง เนาะ